วันนี้พลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าคณะคอสชได้ออกมาพูดถึงกรณีที่
พักการเมืองเรียกร้องให้คอสชปลดล็อกให้ทำกิจกรรมได้นะครับ
เพราะเกรงว่าจะไม่สามารถดำเนินกิจกรรมต่างได้ทันการเลือกตั้งสอสอ
ที่คอสชก็ยืนยันว่าจะเป็นไปตามรถแมพคือกุมภาพันธ์ปีหน้า
พลเอกประยุทธ์บอกว่าจะรอให้มีการหารือระหว่างรองนายมนตรีฝ่ายกฎหมายกับกกตก่อน
จะหารือกัน สิบสี่ มิถุนายนนี้ หลังจากนั้นก็จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมคสช.
เพื่อที่จะประเมินแล้วก็สรุปว่ามีปัญหาเรื่องใดบ้างที่จะต้องแก้ไขให้กับพักการเมือง

เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ในฐานะนายทะเบียนพักการเมือง
จะหารือกับนายวิศนุเครืองาม

เพื่อหาทางออกให้กับพักการเมือง

เพื่อคัดเลือกผู้สมัครสอสอสามร้อยห้าสิบ

โดยกระบวนการคัดสรรผู้สมัครของพักการเมืองนี้
ชิกในภูมิลำเนานั้นๆ อย่างน้อย ห้าร้อย คน ส่วนกระบวนการทำ Primary Vote นั้น จะต้องใช้จำนวนสมาชิกในการประชุมไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คนในระดับสาขา

ที่ใช้เขตจังหวัดในการเลือกตั้งครั้งแรก
สิ่งเหล่านี้แม้จะเป็นสิ่งที่พักการเมืองต้องทำ
แต่กลับมีความลักลั่นที่พักการเมือง
ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้

ที่กำหนดห้ามเคลื่อนไหวทางการเมืองขวางอยู่
ทำให้พักการเมืองไม่สามารถหาสมาชิกใหม่
ไม่สามารถจัดประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อตั้ง
จะเริ่มต้นได้ก็ต่อเมื่อกกตต้องประกาศเขตเลือกตั้งเสียก่อน
ซึ่งกฎหมายยังไม่เปิดช่องให้กกต.ประกาศเขตเลือกตั้งได้
ก่อนที่กฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสจะมีผลใช้บังคับ
โดยกฎหมายนี้ถูกกำหนดให้มีผลใช้บังคับ
หลังจากที่ร่างกฎหมายถูกประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว เก้าสิบ วัน
กระบวนการที่จะไปสู่การส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในขณะนี้
ดังนั้นหนทางที่จะแก้ไขเงื่อนปมเหล่านี้
กกต.จะนำเสนอให้รัฐบาลใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบส
ที่ถูกเปรียบกับยาอายุวัฒนะ
ออกคำสั่งคอสชให้อำนาจกรกต.
แบ่งเขตเลือกตั้งก่อนกฎหมายเลือกตั้งจะมีผลใช้บังคับ
พร้อมปลดล็อกคำสั่งคอสชบางส่วน
เพื่อเปิดทางให้พักการเมืองทำกิจกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมสู่สนามเลือกตั้ง
ซึ่งหากรัฐบาลยอมรับข้อเสนอเหล่านี้
กรกตในฐานะผู้ปฏิบัติและพักการเมืองที่เป็นผู้เล่น
ก็จะมีเวลาหายใจมากขึ้น
สิริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน